เรื่องราวพญานาคสตาร์ทกันมาแบบนี้แล้วไปต่อกันเลยคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อเช้านี้งานบวงสวงใหญ่ไม่แพ้ของพี่จินเลยนะนำทีมโดยพี่แตนราตรีค่ะ
แล้วก็พี่เสนาเพชรบอกเลยว่าข่าวนี้ตัวเลขก็มีนะ
ตั้งใจดูกันดีเขาจัดใหญ่จัดเต็มของจริงคุณผู้ชมค่ะนี่
แตนราตรีกับพี่เสนาเพชรนะเป็นหัวเรือใหญ่ของงานบวงสวงครั้งนี้
ให้คุณผู้ชมฟังชื่อเรื่องดีแล้วกันเรื่องนี้ชื่อว่านาคาเดอร์ซาลอน
โอ้โห เกี่ยวอะไรกับพญานาคแต่มันดูมีความไฮโซอย่างคุณบอก

เมื่อเช้านี้ค่ะพระนางของเรื่องเขาพร้อมหน้ากันมาเลย
ทั้งน้องวอวรรณรัฐแล้วก็น้องจริง
น้องจริงเนี่ยเป็นนางแบบนะสวยเชีย
ร่วมรำบวงสวงถวายองค์ปู่หน้าประรำพิธีค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อความปังยิ่งขึ้นไป
ปกติเราไม่เคยเห็นแบบว่าลุคนางแบบมาร่ายรำแบบนี้
นี่ก็แปลกตาไปอีกแบบนึงถูกต้องคุณผู้ชม
เสร็จสับขยับเข้ามาตั้งใจฟังกันให้ดี

รวมถึงเราสามคนเคลียร์หูกันดีนะ
พระนางของเรื่องเขาบอกว่าเป็นตัวแทนมาล้วงไข่พญานาค

เลขที่ล้วงได้มันมีเลขเบิ้ลพี่แจ๊ค
นี่ ดูหน่อยจ้า
บอกแล้วว่าเลขเบิ้ลคูณห้าห้าหกมาเลยนะ

ความมูของกองนี้เขายังไม่หมด
ไหนเรื่องราวก็มาทางพญานาคแล้ว
งานเมื่อเช้านี้มีการตั้งโต๊ะให้หมอมาทำนายดวงชะตานี่

บอกก่อนเลยนะว่าทุกคนที่ร่วมงานเล่นซีรีส์เรื่องนี้
ล้วนแล้วแต่เชื่อเรื่องพญานาคแบบร้อยเปอร์เซ็นต์

เชื่อค่ะเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะเรื่องอย่างนี้

มีนิดหน่อยค่ะแต่ไม่รู้องค์ไหนนะคะ

และตัวเลขก็น่าสนใจเข้าไปใหญ่อีก